กันที่ข่าวนี้กันหน่อยเชื่อว่าเป็นข่าวดีที่หลายคนรอคอยนะสำหรับนางเอกดังใหม่ดาวิกา
แววมาว่ากำลังจะกลับมาเล่นละครของพี่บอยทะกลเกียรติอีกครั้งหนึ่ง
จำได้ไหมเปรี้ยงปร่างมาจากแม่วันทองนะ
ละครพี่วอยเนี่ยรับรางวัลนาตราชไปแล้วด้วยเรียบร้อยเลยนะ
หลายคนก็บอกว่าอยากให้ใหม่กลับมาเล่นกับค่ายนี้บ้านนี้อีกนะฮะ
แล้วโปรเจกต์นี้ก็ยังได้ซุปตามาร่วมทีมกันอีกเพียบค่ะ
ส่วนพล็อตเรื่องก็แว่วมาว่าอารมณ์เหมือนละครเมืองมายา
แต่เปลี่ยนมาเอาข่าวสารดังในปัจจุบันเนี่ยดัดแปลงเลยเป็นบทละครให้มันทันสมัยกันไปเลยนะฮะ
เขาเพิ่งกลับมาจากเกาหลีมิวหล่อมาก
มิวบอกว่าผมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเรื่องนี้ต้องเข้าคู่กับใครอะดาวิ
เพราะล่าสุดเลยเป็นโปรเจกต์ที่หลายคนเซอร์ไพรส์ได้ร่วมงานกับน้องใหม่ด้วย แล้วก็ เจดด้วย ค่ะ อืมอืมอืม ใช่ มากครับ มีเจเจดด้วยไม่รู้เจ ด้วยมีพี่แหม่มด้วย พี่ปอมแปมด้วยครับใหม่เป็นคนสนุกมากๆครับผม
เราก็เหมือน เราเราจะต้องอยู่ด้วยกันเยอะภายในเรื่อง
กลับมาแล้วนะครับผมมิวสุประสิทธิ์ครับก็ตอนนี้ก็จะเน้นไปเรื่องงานละครแล้วก็จะมาอีเวนต์ให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันด้วยครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ อุ้ย feel ยังเกาหลีอยู่เลยใส่คอเต่าแบบกลัวหนาว มีอีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะเจเจพิพัฒน์ก็ร่วมโปรเจกต์ละครเรื่องนี้เหมือนกันดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานกับหนุ่มมิวเพราะว่าเขาเนี่ยรู้จัก โอ้คอเต่าเราจ้า
กันมาตั้งแต่สมัยเรียนเรียนมหาลัยเดียวกัน ส่วนตัวเจดนี่นะนอกจากจะต้องทำการบ้านศึกษาบทอย่างหนักค่ะเขาบอกว่าพอว่างปุ๊บไปไหนอะ ไปไหว้พระดีกว่า มู เต ลูตามใครคนใกล้ตัวเรา พี่มดดำ เออนะ คะเพราะว่าของแบบเนี้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะเจดก็เลยมองว่าเป็นเรื่องของความสบายใจอ๋อไปไหนอะเอ อ ใครอะเออ เขา เป็นตัว แม่เออ เลิศอยู่นะอ้าวยังไงไม่ใช่ความงมงาย

ก็ไม่ได้มันเรื่องเรื่องใครเรื่องมัน เรื่องจริง ไม่ได้เรียกว่างมงายเขาเรียกว่าเดินตามสายความเชื่อและความศรัทธาของเราเอง ตัดภาพมา